พูดถึงเรื่องของการทำนาบ้านเราก็ยังเป็นเกษตรกรรมอยู่นะ
ยังละทิ้งไม่ได้นะเรื่องการทำนาเพราะต้องทานข้าว
แต่ว่าการทำนาในพศนี้ในยุคสมัย สองพันสิบเก้า นี้
เขาจะมีนวัตกรรมอะไรล้ำเลิศไปดูกันค่ะ

สี่จุดศูนย์ นี่ไงใช้เครื่องจักรเห็นไหมคุณ

นี่คนจริงนะครับไม่ใช่หุ่นยนต์ ไม่ใช่หุ่นยนต์ค่ะ
เนี่ยทุกคนเนี่ยตั้งใจโอ้โหขมีขมันขมักเขม่นนะ
ปักดำข้าวนี่นะคะลงไปในทุ่งนา
แต่ว่าไม่ได้ต้องเดินถอยหลังไม่ต้องเดินเองแล้ว
นี่มีเครื่องไม้เครื่องมือมีเครื่องจักรกล

ถูกต้องเลยเนี่ยค่ะก็ไม่ต้องเดินให้มันเมื่อยนะ
ก็ปักไปปักไปแบบนี้ค่ะ
เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีการเป็นไอเดียที่แหม
เรียกว่าเป็นวิธีการเพิ่มความสามัคคีให้พี่เขาด้วย
ลดแรงในการทำนาได้ดีอีกระดับหนึ่ง

สำหรับการที่จะเอาไปทำอะไรก็แล้วแต่
ถูบ้านอย่างนี้ถูพื้น
นักเรียนในโรงเรียนเนี่ยห้องมันกว้างใช่ไหมใช่
เออทำยังไงดีถ้าแต่ละคนถูนี่มันอาจจะแบบแรงเดียวอะ ใช่ไหม

ช่วยกันถูเหมือนสามไม้ม็อบ
อันเดียวแล้วเพื่อนอีกคนนึงคือเอาผ้าวางกับพื้น

เราต้องใช้นวัตกรรมไอเดียมาผสมผสาน
น่าสนใจตอนเด็กดิฉันเคยทำแบบนี้เอาถุงเท้าจุ่มน้ำ

เพื่อนน่าจะเอาคุณไปถูพื้น

คะเอาใช้คุณช่วยถูพื้น